ช่วงนี้หน้าร้อนแล้วเนี่ยนะคะก็ต้องเฝ้าระวังเรื่องสุขภาพด้วย
แต่ว่าไม่ต้องห่วงไปจะพาคุณผู้ชมไปแอวเหนือไปเที่ยวเมืองแป้ เมืองแป้
เมืองแป้ที่อากาศสบายไม่มีปัญหาเรื่องหมอกควัน
เมืองแพร่แล้วเมืองแพร่มันมีอะไรอะคะมันก็ร้อนเหมือนกันนะคะคุณนิวนาว
อากาศร้อนเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เราเลี่ยงไม่ได้นะแต่ว่าเขาร้อนแต่เขาไม่มีปัญหาเรื่องมลพิษเพราะเขามีโดรน
มีโดรนใช่แล้วไม่มีปัญหามลพิษเขาเอาโดรนไปดับไฟป่าหรือยังไงคะคุณ
คุณคะถ้าเกิดว่าเอาโดรนนี่นะไปดับไฟป่าต่อสายยางได้ดีก็ ล้ำ มากแล้ว พุ่งออก มา

เอาเป็นว่าโดรนที่เขาว่าเนี่ยจะมาช่วยเรื่องของมลพิษเรื่องของสภาพอากาศยังไงไปชมกันเลยค่ะ
บ้านน้ำพร้าวจังหวัดแพร่เป็นชุมชนบนที่ราบสูงที่โอบล้อมด้วยป่า
ชาวบ้านส่วนใหญ่ยังยึดอาชีพทำนาทำสวนทำไร่เป็นอาชีพหลัก
เมื่อถึงหน้าแรงใบไม้แห้งปกคลุมทั่วพื้นป่าทำให้เกิดไฟป่าง่าย
สุชาติผู้ใหญ่บ้านบ้านน้ำพร้าวจึงได้ริเริ่มนำเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาช่วยในการรักษาป่า
โรนตัวเล็กบินขึ้นสำรวจพื้นป่าทำให้มองเห็นจุดที่เกิดไฟป่าได้อย่างรวดเร็วและระบุพิกัดได้ชัดเจน
ทีมดับไฟป่าของชาวบ้านจึงเข้าถึงพื้นที่ได้อย่างทันท่วงที
จากแนวกันไฟที่ชาวบ้านช่วยกันทำแล้วต้นกล้วยที่ปลูกทอดยาวนี้
ก็ถือเป็นแนวกันไฟชั้นดีที่ช่วยกั้นไม่ให้ไฟลุกลามเข้ามาในพื้นที่ป่าของบ้านน้ำพร้าวได้
เมื่อก่อนพื้นที่ตรงนี้ผมเคยปลูกข้าวโพดมาครับ
ผู้ใหญ่ท่านแนะนำว่าให้ปลูกกล้วยพอกล้วยนี้เก็บผลผลิตขายได้
แล้วก็สามารถเป็นแนวกันไฟที่ดีเพราะเก็บน้ำได้อยู่ในตัวนะครับ
บ้านน้ำพร้าวแห่งนี้ยังมีอ่างเก็บน้ำที่ชาวบ้านร่วมใจกันสร้างถวายในหลวงรัชกาลที่เก้า
ซึ่งได้กลายเป็นพื้นที่ที่ช่วยรักษาความชุ่มชื้นให้ผืนป่าและเป็นแนวกันไฟอย่างดี
ยิ่งกว่านั้นยังมีพืชเล็กที่ชาวบ้านปลูกผสมผสานอยู่ภายในผืนป่าแห่งนี้ด้วย
ในส่วนของการปลูกกาแฟเพื่อลดการเผาเนี่ยนะครับ
คือทางหมู่บ้านเนี่ยได้ทำการทำประชาคมกัน

ให้กำจัดเชื้อเพลิงทุกชนิดในพื้นที่โดยปราศจากการเผา
ถ้าทำได้ตามสองข้อแล้วก็คือข้อสามก็คือว่า
เราจะมอบสิทธิ์ในการเก็บผลผลิตนะครับ
จากกาแฟทุกต้นในบริเวณนั้นที่ท่านได้ดูแลนะครับ
ให้เป็นผลผลิตของครัวเรือนของท่านได้
เมื่อชาวบ้านทุกคนตระหนักว่า
ผืนป่าที่สมบูรณ์สามารถสร้างรายได้ให้แก่พวกเขา

จึงรักษาป่าให้ปลอดการเผาปลอดหมอกควัน
เพราะป่ากลายเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนที่พวกเขารัก
คือบ้านของพวกเขานั่นเอง
โอ้โหแหละไทยแลนด์ สี่จุด

เพราะว่าการนำเทคโนโลยีมาสอดผสานกับวิถีชีวิตชุมชน
มันก็ช่วยป้องกันไฟป่าได้แบบนี้ล่ะค่ะ
ถูกต้องแล้วนะคะแต่ก็อยากจะให้คุณผู้ชมช่วยกันอนุรักษ์

จะได้ไม่ต้องบ่นว่าโอ๊ยร้อน